และวันนี้เองนะคะนายกรัฐมนตรีค่ะได้นำข้าราชการทุกหมู่เหล่านะคะ
กล่าวถวายสัตว์ปฏิญาณตนเป็นข้าราชการที่ดีและเป็นพลังของแผ่นดินค่ะ
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ
พลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
นำคณะรัฐมนตรีผู้บัญชาการเหล่าทัพข้าราชการ
ผู้บริหารหน่วยงานภาครัฐและรัฐวิสาหกิจ
กล่าวคำถวายสัตว์ปฏิญาณเป็นข้าราชการที่ดีและเป็นพลังของแผ่นดิน
เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพันศา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อย
โดยนายกรัฐมนตรีได้ลงนามเพื่อถวายสัตย์ปฏิญาณเป็นข้าราชการที่ดีค่ะ
รัตนตรัย และอำนาจสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากล โปรดอภิบาลบันดาลให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญ พระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์ พระบรมเดชานุภาพแผ่ไพศาล สถิตสถาพรในไอศูนย์สิริราชสมบัติ เป็นพระมิ่งขวัญร่มฉัตรปกเกล้าเหล่าพระสกนิกรตราบจิรัติการ
นอกจากนี้นะคะเปิดโอกาสให้ประชาชนลงนามผ่านบัตรลงนามและระบบออนไลน์ค่ะ
ซึ่งขณะนี้มีผู้ลงนามแล้วกว่า ห้าหมื่น รายชื่อ
ก่อนที่จะรวบรวมรายชื่อเพื่อทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายต่อไปนะคะ
ด้านพลเอกธีรชัยนาควานิชผู้บัญชาการทหารบก
คณะนายทหารกล่าวถวายสัตว์ปฏิญาณเป็นข้าราชการที่ดี
รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ทรงตรากตรามพระวรกาย
ำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่อประโยชน์สุขของประชาชน
และทรงตั้งมั่นในหลักธรรมดำรงชีวิตตามหลักเศรษฐกิจปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
พร้อมยึดมั่นแนวทางในพระบรมราชวาทค่ะ
เช่นเดียวกับนางสายทิพย์ชวลิตถวิลรักษาราชการเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร
นำข้าราชการประจำรัฐสภานะคะกล่าวถวายสัตย์ปฏิญาณเป็นข้าราชการที่ดี
มีความซื่อสัตว์สุจริตเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาทค่ะ
ขณะที่พลตำรวจตรีชาญวิมลศรีรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
รักษาราชการ แทนผู้บังคับการปราบปรามเพื่อ เป็น ข้าราชการที่ดี
นำข้าราชการตำรวจปราบรามกว่า หนึ่งพันสองร้อย นาย
เข้าร่วมพิธีถวายสัตว์ปฏิญาณ
พร้อมจุดเทียนชัยถวายพระพร
หน้าพระบรมชายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
เช่นเดียวกับที่กองบัญชาการตำรวจนครบาล
พลตำรวจโทสานิทมหาธาวร
ได้นำข้าราชการตำรวจในสังกัด

เป็นข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว